ไปที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมครับ

เอ๊ะ ตกเย็นยังไม่กลับ
ไปเจอศพอยู่กลางทุ่งนา
แต่ว่าพี่สาวของผู้ตายบอก

ตอนเที่ยงฉันยังเห็นมันยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลย

จังหวัดปลาจีนบุรีครับเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้

ศพผู้เสียชีวิตนะครับอยู่กลางทุ่งนา
ทราบชื่อคือนายสำเรือนนาธุม

เบื้องต้นดูตามร่างกายไม่มีครับไม่

ก็ให้ทีมกู้ภัยนำศพส่งชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ

ผู้ตายจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน

เช้าไปนาจะกลับเข้าบ้านเหรอ

ภรรยากลับมาจากทำงานมาถึงบ้าน
เอ้า ไปไหนล่ะ

ออกตามหาจนไปเจอว่าเสียชีวิตอยู่ที่ทุ่งนาครับ
ปานคนนี้แหละที่ผมบอกเป็นพี่สาวของผู้ตาย
เล่าบอกว่าทุกวันหลังกลับจากนา

เมื่อช่วงเที่ยงฉันกับเพื่อนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านยังเห็นอยู่เลย
ฉันเห็นอยู่ว่าไอ้นี่น้องฉันเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน เหมือนจะกลับบ้าน
แต่สุดท้ายมารู้ข่าวว่าเสียชีวิตจึงเชื่อว่าไอ้ตอนที่เห็น
ตอนที่เห็นอาจจะวิญญาณของน้องครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นว่าผู้ตาย
ยังไม่รู้ตัวว่าตายหรือเปล่าเหมือนที่เราเห็นในละครในภาพยนตร์ แต่นี่ความเชื่อนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอยู่หรือเปล่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวต้องดูว่าตายจากอะไรนะครับ ครับ